สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะมวลน้ำก้อนใหญ่ที่เราต้องเร่งระบายนะคะ
ก่อนที่จะมีฝนเข้ามาสลายตัวในประเทศไทยในช่วงวันที่ หก ตุลาคม
ทำให้หลายคนกังวลค่ะว่าสถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ย
จะมีน้ำท่วมเหมือนปีห้าสี่หรือสิบปีที่แล้วอีกหรือเปล่า
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าในช่วงปีห้าสี่เนี่ยคุณผู้ชม
ประเทศไทยของเรานะคะมีพายุเข้าถึงห้าลูก
ทำให้มีปริมาณน้ำฝนสูงกว่าค่าปกติถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ในขณะที่ปัจจุบันในปีนี้ค่ะมีพายุเตี้ยนหมู่เพียงลูกเดียวนะคะ
ส่งผลให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกหนัก
ทำให้ปริมาณน้ำฝนมากกว่าค่าปกติเพียงเก้า
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมมาปีห้าสี่เนี่ยเป็นไปได้ยากค่ะ
แต่เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมวางใจไม่ได้
ยังต้องเฝ้าระวังนะคะเพราะว่าหลังจากนี้กลางสัปดาห์หน้
ประเทศไทยของเราจะมีฝนกลับเข้ามาตกอีกครั้งค่ะ
วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ

เขาบอกว่านี่คือป่ารูปหัวใจคู่ในมองโกเลียในของจีนค่ะ
เขาบอกว่าป่าแห่งนี้นะคะไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาว
ก็ยังคงเป็นหัวใจสีเขียวขจีคู่กันอยู่แบบนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ